อาหารก็เป็นสิ่งหนึ่งเลยที่ว่า
เป็นตัวแทนเลยว่าคุณกินอะไรไปมันก็เป็นคุณ
อย่างเช่นเรากินของที่ไม่ดีสุขภาพเราก็แย่
มันอาจจะไม่แสดงให้คุณเห็นวันนี้หรอกว่า
สิ่งที่คุณกินอะมันแสดงอะไรออกมา

ตอนคุณเริ่มมีอายุขึ้นมันจะแสดงผล

เพราะว่าเอาจริงๆตั้งแต่เด็กเจี๊ยบก็ไม่ชอบเรียนหนังสือ
ไม่ได้อยากจะมาประกวดนางงาม

คนก็แบบเข้าล็อกนางงามตลอด

เป็นอะไรที่กดดันพอสมควร
การที่เราเจอคนไข้แต่ละคนในแต่ละวันเนี่ย

ทุกวินาทีนี้จะมีใครเป็นอะไรเข้ามา

ทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจของเราอย่างเงี้ย
มันมันมันคือต้องพร้อมทุกเวลา
ที่จะดูแลคนไข้ที่เขาเจ็บป่วยมา
เรื่องของอารมณ์นี่เป็นสิ่งที่เจอมากในห้องฉุกเฉิน
เพราะว่าเอาจริงๆในห้องฉุกเฉินเนี่ย
ทุกคนคิดว่าตัวเองเจ็บป่วยหนักที่สุด

เพราะฉะนั้นหลาย ๆ ครั้งเราจะเจอคนที่มาระเบิดอารมณ์ใส่เรา
ก่อนอื่นเลยเราต้องเข้าใจในบทบาทหน้าที่เราว่าเราเป็นแพทย์
เราต้องเข้าใจก่อนว่าเขากำลังเจ็บป่วย
เพราะฉะนั้นสิ่งแรกเลยคือพยายามเข้าใจเขา
แล้วก็คืออะไรถ้าเกิดมันหนักหน่วงมากเกินไปตอนตรงหน้า
ถ้าเรายิ่งไปเผชิญเผชิญกับมันเยอะๆอย่างเงี้ยมันก็อาจจะระเบิดได้
เพราะฉะนั้นให้เราถอยออกมาก่อนไปพักไปทำจิตใจ
ให้สงบก่อนไปสูดอากาศ มาให้เวลากับตัวเอง

ล้ายๆกับเป็นเคล็ดลับในการทำงานของเจี๊ยบก็ว่าได้
ในการที่จะทำยังไงที่จัดการกับความเครียดหรือหรือแรงกดดัน
ต่างๆ เพราะฉะนั้นอยากให้เรามองหาความสำคัญความสุขจากการทำงานตรงนั้นออกมา
แล้วมันจะมีพลังทำให้เราอารมณ์ดีมีแรงที่จะสู้ต่อไปในทุกๆวันค่ะ
เจ๊ว่าสุขภาพร่างกายมันเป็นสิ่งที่เงินหาซื้อไม่ได้ด้วยค่ะ
มันเป็นสิ่งที่เราต้องทำขึ้นมาเอง
อาหารก็เป็นสิ่งหนึ่งเลยที่ว่าเป็นตัวแทนเลยว่า
คุณกินอะไรไปมันก็เป็นคุณ
อย่างเช่นเรากินของที่ไม่ดีสุขภาพเราก็แย่หุ่นเราก็เสีย
แต่ถ้าถ้าเรารู้อย่างเงี้ยว่าสิ่งไหนดีสำหรับเรา เราก็แค่ทำมันสิ
แล้วก็เอาสิ่งนั้นมาให้เราเราเลือกกินของดีๆ

กินของที่มีประโยชน์กับของที่ไม่มีประโยชน์เงี้ย

มันอาจจะไม่แสดงให้คุณเห็นวันนี้หรอกว่า
สิ่งที่คุณกินอะมันแสดงอะไรออกมา

ตอนคุณเริ่มมีอายุขึ้นมันจะแสดงผล
อย่างเช่นพวกโรคเอ่อโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดอย่างเงี้ย

ทุกวันนี้อายุ สามสิบ กว่าก็มีแล้ว

เราก็คือเป็นคนที่มีความเสี่ยงขนาดนั้นนะ

เพราะฉะนั้นหันกลับมาดูแลตัวเองวันนี้ดีกว่า

ร้านสะดวกซื้อมีแต่ของที่ไม่มีประโยชน์

หยิบมาแล้วยัดเข้าปากเลยอะไรอย่างเงี้ย

แต่เราเลือกสุขภาพที่ดีให้กับตัวเอง

นะคะเราพยายามกินให้อยู่ในสายกลางค่ะ

ขนาดแบบไม่มีรสชาติใดๆเลยในชีวิต

ให้อยู่ในพื้นฐานของสุขภาพที่แข็งแรงของเราค่ะ
ค่ะ ก็ง่ายๆค่ะ หลักง่ายๆ

สิ่งหนึ่งที่เราขาดไม่ได้เลยจริงๆก็คือการออกกำลังกาย

อย่างเช่น ช่วยหลั่งฮอร์โมนต่างๆ
ที่ทำให้เรากลับมามีอารมณ์ดีได้อีก

เราปั๊มเนี่ยปั๊มแป๊บเดียวเรารู้สึกว่าเราหมดแรงอะ

ออกมาดูแลตัวเองออกกำลังกาย
เรารู้สึกมีกำลังเฮ้ยไม่เหนื่อยแข็งแรง

แล้วก็มีความสุขในการทำงานของเรา
ถ้าเราไม่มีเวลาจริงๆ เราปรับเปลี่ยนในชีวิตประจำวัน

จากที่เราจะกดลิฟต์ขึ้นขึ้นบันไดเลื่อน

หรือว่าเรานั่งนานๆ เราหาเวลาออกมายืดเส้นยืดสาย
ออกมาเดินสักหนึ่งรอบขึ้นลงบันไดหนึ่งรอบ
ลองคิดดูวันหนึ่งคุณออกมาเดินขึ้นลงบันไดสักห้ารอบ
มันก็ได้ได้กำลังแล้วนะได้ทั้งกำลังขาได้ทั้งหัวใจเราทำงาน
ทำอย่างนั้นทุกๆวันมันจะเริ่มเห็นผล

เราหาการออกกำลังกายที่เราชอบ

ฉันทำงานหนักแล้วฉันยังต้องมาออกกำลังกายอีก

วันนี้ฉันอยากไปออกกำลังกายในสิ่งที่ฉันชอบ

ให้เราได้ทำแล้วมันสร้างความสุขให้กับเรา

เห็นช่วงนี้คนฮิตวิ่ง ฉันจะต้องไปวิ่งแต่ฉันไม่ชอบวิ่ง

เดี๋ยวคุณจะมีความสุขหา

แล้วมันจะกลายเป็นความท้าทายใหม่
เจ๊ยบอยากให้ทุกคนลองปรับแนวคิดว่า
ฉันจะออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น

ชีวิตเราจะดีขึ้น วันนั้นเอง

เพราะฉะนั้นเราหาหาความสุขจากสิ่งรอบๆตรงเนี้ย

เรายิ่งต้องดูแลเรื่องสามอให้ดีค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราทำงานหนักแล้ว
เราก็ต้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงใช่ไหมคะ

ถัดมานะคะ ถ้าเกิดอาหารดี

ก็จะทำให้ชีวิตเราในทุกๆวันมีความสุข
เราก็จะยิ่งกลายเป็นคนที่

ทั้งหมดนะคะก็คือ สามอในสไตล์ของเจี๊ยบค่ะ

ลองหา สาม อ ในสไตล์ของคุณเอง

รับรองค่ะว่าถ้าคุณทำครบ สาม อนี้แล้วนะคะ
คุณจะมีสุขภาพร่างกายและจิตใจที่ดีมากขึ้น
แล้วก็จะตามมาด้วยคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ไม่ใช่แค่วันนี้นะคะ แต่ตลอดไปในอนาคตด้วยค่ะ